มาดูเหตุการณ์แทงกันจนได้รับบาดเจ็บที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ

ลูกจ้างของร้านที่นอนแห่งหนึ่งค่ะ
นั่งกินเหล้ากันจนเช้าเลย

เดี๋ยวต้องมีงานทำสุดท้ายค่ะ

โกรธใช้มีดพยายามที่จะเข้าไปจ้วงแทงนะคะ

ฝ่ายผู้จัดการจ้วงแทงซะก่อนแล้วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านขายเครื่องนอง
ที่ตั้งเป็นลักษณะคือชั่วคราวอะค่ะ
ภายในร้านพบผู้บาดเจ็บนอนจมกองเลือด
ร้องโอดโอยทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายนัทวัฒน์บุญสิริหรือว่าปั๊กอายุยี่สิบหกปี
นายปั๊กคนนี้เนี่ยผู้จัดการใช้กระสุนเลยนะ
ถูกกระสุนยิงเข้าที่ต้นขาด้านซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนฝังในและบริเวณฝ่ามือด้านขวาหนึ่งนัดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองนะคะ

ตำรวจสภเมืองระยองค่ะตรวจสอบบริเวณปูน
ใกล้กับผู้บาดเจ็บพบปลอกกระสุนปืนเนี่ย
ตกอยู่หนึ่งปลอกแล้วก็หัวกระสุนอีกหนึ่งปลอกนะคะ
อีกหนึ่งหัวผู้ก่อเหตุก็คือนายเจษดาล่าคำพา
หรือว่าอันอายุสามสิบปีในอันเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับตำรวจบริเวณร้าน
แล้วก็อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุวางอยู่บนโต๊ะนะคะ
อันบอกกับตำรวจบอกว่า
คือตัวเองเป็นผู้จัดการร้านขายเครื่องนอนดังกล่าว
ซึ่งมีร้านสาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่ปลวกแดงระยองนั่นแหละ
แล้วก็ไปตระเวนเปิดร้านเคลื่อนที่ตามสถานที่ต่างนะคะ
เมื่อคืนตัวเขากับลูกน้องสามคนก็คือ
ประกอบด้วยเบอูแล้วก็ปั๊กนะคะ
ได้ช่วยกันขนย้ายที่นอนจากตลาดเพมาตั้งที่
ตอนนั้นนายปั๊กก็ยังดีอยู่นะ
ยังช่วยนายจ้างในการขนที่นงที่นอนเอามาขายนะฮะ ค่ะ
พอขนของเสร็จเท่านั้นแหละค่ะสามคนมานั่งดื่มกินกัน
ตัวนายอันซึ่งเป็นผู้จัดการเห็นว่าทำงานมาเหนื่อย
จะกินก็กินไม่ได้ห้ามลูกน้องค่ะ
ลูกน้องก็นั่งดื่มกันไปกินกันไปตัวเองก็เลยไปเข้านอนไปพักผ่อน
กระทั่งเช้ามืดวันนี้เจ้านายโทรมาแจ้งบอกว่า
ให้จัดร้านให้ดีนะให้เป็นระเบียบนะอย่าให้เกะกะนะ
โทรมากำชับจัดร้านกันดีหรือยัง นะคะ
ผู้จัดการร้าน รีบลุกขึ้นจากที่นอนเลยค่ะ
แล้วก็ไปดูลูกน้องเพื่อให้ลูกน้องมาช่วยกันจัดร้าน
แต่ก็พบว่านายอู๋นายปั๊กยังคงนั่งดื่มอะคุณ
จนเช้าอะในสภาพเมาทั้งคู่เลยนะคะ
ผู้จัดการร้านก็เลยตัดสินใจถามไป
ทำไมยังนั่งกินเหล้ากันอีกอะนี่เช้าแล้วนะ
ที่ผ่านมาอูเนี่ยก็ทำงานดีนะคะ
อูเนี่ยก็คือลูกน้องทำงานดีมาตลอด
งานนี้งานใหญ่นะไม่อยากให้พลาด
ผู้จัดการบอกแบบนี้อู๋ค่ะไม่พอใจ

นายอู๋จริงเป็นลูกน้องเขาด้วยซ้ำ

กินเหล้าอะไรกันถึงเช้านี่เวลางานแล้วนะ
ปรากฏนายอู๋ลูกน้องไม่พอใจ

แล้วบอกว่าค่อยพูดค่อยจากัน

เออถอดเสื้อออกมาแล้วมองหน้ามองหน้าในอูนะคะ
นะก็ถามว่ามีอะไรกับลูกพี่ผม
จากนั้นทั้งสองก็เข้ามารุมต่อยผู้จัดการร้านจนล้มลงนะคะ
แต่พอดิ้นหลุดผู้จัดการร้านวิ่งไปที่นอนค่ะ
หยิบอาวุธปืนมาออกมานะคะ
ตอนแรกผู้จัดการร้านบอกแบบนี้บอกว่าตั้งใจ
ว่าจะแค่ข่มขู่ให้ทั้งสองคนหยุด
แต่ด้วยความเมาค่ะทั้งคู่ไม่ยอมหยุด
ผู้จัดการร้านตัดสินใจ ลั่นไกลเลยค่ะ
ลั่นไกลเล็งไปที่ขาของนายปั๊ก
หวังเพียงป้องกันตัวจนกระทั่งนายปั๊กล้มลง
ไม่ได้หวังจะเอาชีวิตนะฮะถ้าเอาชีวิตเนี่ยโอ้โหต้องยิงหัวยิงตัวแล้ว
แต่ทีนี้ยิงขาเหมือนเป็นการสกัดไว้ก่อน
อีกคนหนึ่งทำไงวิ่งหนีค่ะรักเพื่อนมาก

ไม่ตอนแรกคือนายอู๋เนี่ย
นายอู๋เขาเรียกนายปั๊กเป็นลูกพี่เลยนะ

ผู้จัดการจะเอาอะไรจะมาทำอะไรลูกพี่

ลูกพี่ถูกยิงลูกน้องวิ่งหนี เลยค่ะตัวเองวิ่งหนี
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาคือพยายามฆ่านะคะ
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนต้องนำตัว
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ